แว้นแม่เกาะกลุ่มรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณไหล่ทางไหล่ถนนดึกดึกดื่นดื่น
กะว่าจะมารวมตัวกันกะจะแว้นสักหน่อย
ไม่ไม่รู้จะอึ้งอะไรก่อนดีน้องชมพู่ ไม่รู้จะอึ้ง กับการ ที่แบบออกมาแล้วยกล้อหรือว่าอึ้งกับการที่เพื่อนที่มาด้วยไม่มีใครช่วยเลย ค่ะ เนี่ยดูสิคะ
คือชนเสร็จถลายเสร็จเพื่อนที่เป็นกลุ่มกลุ่มแก๊งเพื่อนรักอะ

แล้วนี่คือกล้องนะคะหน้ารถของรถพยาบาลกู้ชีพโรงพยาบาลตรังค่ะ
เป็นรถตู้นะคะที่เขาเพิ่งไปส่งผู้ป่วยมา
แล้วก็กำลังขับรถกลับโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าจู่ระหว่างทางเนี่ยค่ะ
มีพ่อหนุ่มเด็กแว้นวัยสิบเก้าปีคนนี้
อยู่ดีๆไม่ลุกคึกขนองอีท่าไหนนะคะคุณผู้ชม
เขาขับรถแบบยกล้อมอเตอร์ไซค์ล้อหน้าเนี่ยนี่นี่นี่นี่ดูสิคะ
แล้วก็ขวางตัดหน้ารถแบบโอ้โหอย่างจัง
พุ่งชนแบบรถพยาบาลกู้ชีพเขาก็เบรกไม่ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงตีหนึ่งนะคะ
บนถนนสายเพชรเกษมหาดใหญ่พัทลุงค่ะ
ก่อนถึงยูเทิร์นบ้านเกาะแตะนะคะในเมืองพัทธลุง
ทีนี้เหมือนกับจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่า
คุณผู้ชมจะดูฝั่งทางด้านซ้ายมือของกล้องหน้ารถ

และท้ายที่สุดทั้งหมดก็หลบหนีไป
ไม่มีใครไม่มีสักคนสักคันจอดรถช่วยเหลือเพื่อนเลยนะคะ

ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรผิดแต่ที่แน่คือกลายเป็นว่า
กู้ชีพก็ต้องลงไปช่วยก่อนจะมีการแจ้งพยาบาลตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นทราบว่าคนเจ็บคือนายสาราวุฒิวัยสิบเก้าปี
ตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมตำรวจสภเมืองพัทธลุงเอง
ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวโอ้โหดูสิสภาพ

ตำรวจบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นแก๊งนี้เป็นแก๊งป่วนเมืองค่ะ
ก็จะมีการนัดรวมตัวกันประลองความเร็วกันเป็นประจำ
แล้วเขามีนัดด้วยนะว่าเจอกันทุกวันศุกร์วันเสาร์ อ๋อ
ศุกร์เสาร์เดี๋ยวนัดประลองความเร็วสักหน่อย

ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยรำคาญเหลือเกิน
อยากให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบแล้วก็กวดขันหน่อยแล้วกันนะคะ